ดูอุบัติเหตุเตือนใจกันหน่อยนะคะ คนที่ขับรถขับราค่ะ มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังให้ดีนะคะ ก่อนที่จะถอยรถคือผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเขาจอดอยู่ข้างทางนะแล้วเขากำลังถอยรถแต่ไม่ทันได้ดูว่าข้างหลังมีรถจักรยานยนต์มาพอดี รถจักรยานยนต์เห็นแบบนั้นพยายามเบี่ยงค่ะ แต่ช่วงที่เบี่ยงไปเจอรถบัสรับส่งนักเรียน

รถบัสรับส่งนักเรียนค่ะล้อหลังของรถบัสน่ะทับเข้าไปเลยนะ คนขี่รถจักรยานยนต์ค่ะเนี่ยค่ะพอได้รับแจ้งเหตุนะเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยมาถึงพยายามจะยื้อชีวิตแต่สรุปสุดท้ายยื้อไม่ได้เสียชีวิตค่ะที่จุดนี้นะคะคือพื้นที่ถนนท้องคุ้งอำเภอเมืองชลบุรีค่ะตำรวจกู้ภัยลงพื้นที่ไปผู้เสียชีวิตนะคะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ชื่อว่า
วิชาญเฮงบุญมีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในพื้นที่ค่ะภรรยาของผู้ตายหลังจากได้รับแจ้งเหตุเนี่ยนะคะสวมเสื้อคลุมสีชมพูพอมาถึงค่ะเห็นศพสามีเข่าทรุดเลยร้องไห้อย่างน่าสงสารมากับเพื่อนเพื่อนก็ต้องเข้ามาปลอบใจค่ะ
ส่วนคนขับรถเก๋งนะคะไม่ได้ไปไหนเนี่ยค่ะคนนี้ค่ะยืนรอให้การกับตำรวจชื่อว่านางสาวววรนักอยู่สุขอายุยี่สิบแปดปีส่วนคนขับรถบัสก็ไม่ได้ไปไหนเช่นเดียวกันยืนรอให้การกับตำรวจนะคะเขาบอกแค่ว่าช่วงเวลานั้นเขาเบรกไม่ทันจริงๆค่ะและช่วงนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหยียบผู้ตายหรือเปล่านะคะ ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับภรรยาของผู้ตายหลัง
จากที่สงบสติอารมณ์ได้เบื้องต้นแล้วเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลชลบุรีเธอก็เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าผู้ตายเป็นคนรักครอบครัวรักลูกรักเมียมากเลิกงานกลับบ้านทันทีค่ะและระหว่างทางถ้าไปเจอเศษพลาสติกขวดเบียร์กระดาษที่ทิ้งอยู่ข้างทางจอดเก็บค่ะสะสมเอาไว้ขายเป็นอาชีพเสริมเธอบอกว่าหลังจากนี้ใช้คำว่ามืดแปดด้านคือสามีเป็นเสา
บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเลยหลังจากนี้ไปโดยเฉพาะการที่จะต้องไปบอกลูกสาวว่าพ่อตายแล้วเพราะว่าลูกสาวเนี่ยรักพ่อมากตอนนี้ไม่ได้อยู่กับพ่อด้วยนะคะอยู่กับคุณยายที่สุรินทร์ไม่รู้จะบอกยังไงจริงๆค่ะ แต่หนึ่งอย่างที่เธอบอกได้เธอบอกว่าฝากบอกคนใช้รถใช้ถนนระมัดระวังให้มากกว่านี้เพราะถ้าสูญเสียไปแล้วคำคำว่าขอโทษที่พูดตามมามันไม่มีค่าไม่มีความหมายค่ะ
แล้วคุณก็บอกว่าคุณไม่ได้ตั้งใจทุกคนพูดได้หมด แต่ถามว่าคนที่เขาสูญเสียก็ทำไม่ได้
เข้าใจอยู่ว่ามันคืออุบัติเหตุแต่คุณก็ต้อง ดูจากการที่คุณถอยรถมามันไม่ใช่แล้ว
ส่วนศพของผู้ตายนะคะญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะ